คุณผู้ชมคะช่วงเย็นที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวนี้
แวบแรกก็ตกใจกันอีกแล้วเพราะว่ามีการโพสต์มีการแชร์ข่าวกันว่า
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่บางแสนอยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไป
ก่อเหตุร้ายในห้าง นี่ค่ะเราตรวจสอบให้แล้วนะคะ ครับ
อันนี้เป็นเฟซบุ๊คที่มีคนโพสต์คลิปภาพตอนที่ตำรวจสพแสนศุกร์ควบคุมตัวผู้ชายคนนึงนะคะ
แล้วก็นำตัวไปที่ท้ายรถกระบะตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ภาพนี้นะคะคือเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านบางแสนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
มีคนแชร์ข่าวเรื่องนี้กันเยอะบอกว่าน่ากลัว
มีเหตุยิงกันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในห้างนี่ค่ะ ครับ
แล้วก็เห็นภาพนี้ว่าตำรวจรวบตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นรถไป
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ในห้างบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้างก็คืออยู่ดีมีผู้ชายคนนึง
ถีบประตูธนาคาร ผู้ชายคนนี้ถือมีดพับอยู่ในมือ
ไม่ได้มีเหตุยิงกันไม่ได้มีปืนนะคะ
ไม่มีเหตุจี้ชิงเงินธนาคารอะไรตามที่มีการโพสต์กันนะคะ
ส่วนสาเหตุยังไม่รู้ค่ะทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไปก่อเหตุเอะอะ
โวยวายไปถีบประตูธนาคารแล้วก็ถือมีดไปตะโกนด่าคนอยู่ในห้าง
แต่ตำรวจก็รวบตัวเอาไว้ได้ทันควันนะคะ
อันนี้คือพ่อค้าที่เขาอยู่ในห้างแล้วเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ

ผู้ชายคนนี้ถือมีดไปโวยวายอยู่ในห้างนะคะ

แล้วก็นำไปที่โรงพักนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธนเศษประชาชัยศรี
ผู้กำกับการสพแสนศุกร์บอกว่าก็ได้มีการนำตัวไปสอบปากคำ
ตรวจปัสสาวะติดต่อญาติมารับตัวผู้ชายคนนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าเมาไหมเป็นใครมาจากไหน
ทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ ครับ อ่า นี่แหละฮะก็
ทีแรกข่าวมาบอกว่าถึงขั้นมีคนกราดยิงในห้างที่บางแสนชนบุรี
โอ้โหได้ยินข่าวตอนแรกก็ตกใจกันหมด เหตุการณ์นี้ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะคะ